มาดูคลิปที่ตอนนี้โลกออนไลน์กำลังกำลังมีการแห่แชร์กันอยู่ในตอนนี้
คุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ขับรถฝ่าไฟแดงแต่ว่าไปชนกับรถกระบะเต็มนะครับ
ร่างลอยแล้วก็ถลายไปไกลหลายเมตรนะครับไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปของกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพวินาทีอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถกระบะ ที่กำลังเลี้ยวขวามาเต็มๆนะครับ
จนตัวเนี่ยของผู้ขับและผู้ซ้อนถลายไปไกลทีเดียวนะฮะจากภาพอีกสักครู่จะเห็น
นี่นะครับกระเด็นมาแบบนี้เลยนะครับเหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกไฟแดงสวนอาหารบ้านใหญ่
ถนนสิริโสธรอำเภอฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คลิปนี้ถูกโพสต์โดยแฟนเพจ Facebook
ที่ชื่อว่าเรารักแปดริ้วระบุข้อความไว้ว่ารถชนระหว่างรถจักรยานยนต์
น้องนักศึกษาเทคนิคกับรถกระบะที่แยกไฟแดงสวนอาหารบ้านใหญ่บาดเจ็บรวมสองรายครับ
สาหัสหนึ่งรายเนื่องจากว่าร่างเนี่ยพุ่งถลายไปไกลกว่าสี่สิบเมตรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ล่าสุดมีผู้ไปชมคลิปนี้แล้วกว่า สองหมื่น รายนะครับแล้วก็มีหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่อยากไปซ้ำเติมคนที่บาดเจ็บส่วนหนึ่งก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ขับขี่
อย่าประมาทอย่าขับฝ่าไฟแดงแบบนี้นะครับ ขณะที่สายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกประเสริฐเดชสุภาครับ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตอนประมาณบ่ายสามโมงครับ
รถกระบาดคันนี้ก็ขับมาจากฝั่งในเมืองมุ่งหน้าไปทางบางประกงของจังหวัด ในจังหวัดนะครับ
กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าทางสวนอาหารบ้านใหญ่ก็มีรถจักรยานยนต์คันที่เห็นในคลิปนี่แหละ
ขับฝ่าไฟแดงมาแล้วก็ไปชนนะครับก็เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสองราย
ซึ่งเป็นเด็กอายุสิบห้าปีทั้งสองคนขณะนี้ก็ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเป็นอุทาหรณ์นะครับขับรถอย่าฝ่าไฟแดงนะครับ